โอ้โหนี่แชร์ในโซเชียลเยอะมากค่ะ

เธอนั่งตักใครเดี๋ยวจะได้ดู

เธอเปิดตัวหวานใจนอกวงการค่ะ
ชื่อคุณไบร์ทอนันต์ภาพนี้เลยดูดิ

เชื่อไหมอายุห่างกันสิบสี่ปีเลยนะ

เออคือตอนนี้น้องปันอายุยี่สิบสามเองค่ะคุณผู้ชมนะคะ

เพราะว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องธุรกิจด้วย
เพราะว่าน้องปันตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารอยู่

คิดไอดงไอเดียน่ารักอะเธอ

นี่มันตรงสไตล์ฉันเลยฉันชอบผู้ชายแบบตัวใหญ่อบอุ่นผู้ใหญ่กว่า
นี่ก็บอกสเปคเขาไปแล้วอะเนาะที่อยากได้แบบนี้ใช่ไหม